ก็แน่นอนนะฮะพรุ่งนี้หลายคนก็จับตาว่าจะมีการประชุมแปดพักร่วม
ล่าสุดเลขาธิการพักเก้าไกรก็บอกว่ายังไม่ได้มีการเตรียมแผนนะ
ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยก้าวไกลถูกผลักออกไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ความคืบหน้าในการประชุมวันพรุ่งนี้คือสองสิงหาคมล่าสุด
ทางด้านของนายชัยธวัฒนตุลาธนเลขาธิการพักเก้าไกลก็บอกนะฮะว่า
สอบถามไปยังเพื่อไทยนะฮะก็ได้แจ้งว่าจะมีการประชุม
แต่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งอย่างชัดเจนว่าจะประชุมพรุ่งนี้หรือไม่อย่างไร
หรือว่ากี่โมงกี่ยามแล้วก็ยอมรับนะครับว่าก็ยังไม่ได้มีการนัดหมายกัน
หรือว่ามีการเชิญอย่างเป็นทางการหมายถึงการประชุมแปดพักร่วมวันพรุ่งนี้นะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าการนัดประชุมเนี่ยกระชั้นชิดแบบนี้
จะเป็นการมัดมือชกก้าวไกลหรือเปล่านะคุณชัยธวัฒน์เองก็อาจจะเป็น
เพราะว่าวันหยุดยาวหรือเปล่าก็เดี๋ยวคงต้องรอดูก่อนว่าการประชุมนั้น
จะเป็นอย่างไรนะก็ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะในส่วนของอนาคตถ้าเกิดว่าก้าวไกลมีมติถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
คุณชัยธวัฒน์เองก็บอกว่าก็ไม่ได้เตรียมแผนที่จะรองรับนะ
เพราะว่ายังไม่ได้เช็คเสียงสอสอในพักเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าหยุดยาวกันอยู่
แต่คาดว่าการประชุมแปดพักร่วมคงจะประชุมไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเอามติที่ประชุมเนี่ยมาประชุมกันในพักเก้าไกลอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็ยังมองว่ากรณีที่มีการนำคลิปของนายเศรษฐาออกมานะซึ่งเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทย
แล้วก็บอกว่ามันมีการไปพูดถึงเรื่องของการหนุนการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าในช่วงการหาเสียงเนี่ย
แล้วเอาออกมาช่วงนี้ทำให้ทางด้านของสวหลายคนอาจจะไม่โหวตให้หรือเปล่านะครับ
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกนะครับว่าก็เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่เป็นธรรมนะเพราะว่า
สวเองก็ควรจะโหวตตามเสียงส่วนใหญ่ตามเจตจำนงของประชาชน
พร้อมกับเชื่อมั่นด้วยว่าถ้าแปดพักร่วมยังจับมือกันแน่นแบบนี้
การจัดตั้งรัฐบาลข้ามคั่วสลับคั่วเอง

ฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์หน่อยนะครับ
ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดเวลา
ชัดเจนนะครับก็เดี๋ยวรอทางเพื่อไทยแจ้งมา
แต่เริ่มต้นเป็นพรุ่งนี้

นะครับ ก็ยังไม่ได้ เอ่อเมื่อ
เมื่อเช้าก็ เพิ่งสอบถาม ทางพรรคเพื่อไทย
ก็ยังไม่ได้ระบุเวลาครับ
เรื่องนี้เนี่ยเรายืนยันมาโดยตลอดว่า
เมื่อคนที่ชนะเลือกตั้งรวบรวมเสียงข้างมากได้แล้วเนี่ย
ทางท่านสวก็ควรจะ ลงมติ

การเลือกตั้งนะครับ
ทีนี้บอกว่าการโหวตเลือกนายก
จะเสร็จสิ้นภายในวันที่สี่สิงหาคมหรือเปล่า
คุณชัยธวัฒน์ก็บอกก็คงต้องรอสารรัฐธรรมนูญนะครับ
เพราะว่าเมื่อนัดประชุมกันแล้วควรจะดำเนินการการประชุม
ซึ่งวันที่สี่ก็ยังเป็นเวลาที่ก้าวไกล
ก็ยื่นเสนอแก้ไขมาตราสองเจ็ดสองในการปิดสวิตช์สวอยู่
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมแปดพักร่วม

ล่าสุดทีมข่าวของเราเช็คไปทางคุณภูมิธรรมเวชยชัย
รองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยเองก็ย้ำแบบนี้ว่า
คือการประชุมพรุ่งนี้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการประสานกัน
ตัวแทนทั้งแปดพักหาวันหาเวลาที่เหมาะสม

เรื่องต้นจากเดิมที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้สองสิงหาจะประชุม
ตอนนี้มันยังหาเวลาตรงกันไม่ได้
แต่ก็เดี๋ยวจะประชุมให้เสร็จก่อนถึงวันโหวตนายกแน่นอน
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยพรุ่งนี้เบื้องต้น
อาจจะยังไม่มีการประชุมแปดพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ